เอาไปดูถนนนี้อีกแล้วเหรอ
สระบุรีหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ค่ะ

บิ๊กไบท์ แล้วบิ๊กไบท์คราวนี้ยกล้อครับ เออ

พวกพี่เก่งกันจริงเลยครับ ดีครับพี่แต่พี่เก่งผิดที่

ที่เลยพี่เต็มที่เลยนะฮะประเทศไทย
น่าจะได้มีชื่อเสียงมีนักแข่งเพิ่ม

ราหุ่นบนถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด

สามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ไฟเขียวปั๊บ

ไม่ใช่เข็มไมค์หรอกมันเป็นดิจิตัลแล้วนะฮะ

โอ้โหสมาชิกอีกคนกลัวจะน้อยหน้า
แซงขึ้นมาด้านขวายกล้อโชว์ด้วยครับ
มาถึงหน้าฟาร์มไก่ครับฟาร์มไก่คันที่มีกล้องเร่งความเร็วยกล้อโชว์อีกที ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวตายเลย

อุบัติเหตุขึ้นความเร็วระดับนี้
ไม่ต้องไม่ต้องหา

บางทีนะร่างแยกกันเลยนะ

ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกตำรวจตามตัวให้ได้นะ

สามพันนะครับทราบเรื่องแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนในคลิป

อืม หงายการ์ดอะไรดี จะหงายการ์ดอะไรดี

เป็นห่วงนะคุณผู้ชมคือถนนแบบนั้น
อย่าไว้ใจนะอย่าไว้ใจถนนในประเทศไทย
แล้วก็ไอ้พวกสิ่งของที่จะหล่นมาจากรถใหญ่